ทรงพระเจริญ อยู่ยิ่งยืนนาน
ทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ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
ไม่ต้องเรียบร้อยเป็นกุลสตรีนะคะ ขอไปแค่ตู้เย็น ทำกับข้าวไปพร้อมกับตุ๊กได้ไหมคะ ตู้เย็นยานีค่ะ ง่ายมากๆ
โปรดใช้วิจารณญาณในกา
รับชิม ตู้เย็นยานีค่ะ รายการนี้เป็นรายการอาหารทั่วไป
เหมาะสำหรับผู้ชิมทุกวัย
ผู้ชิมที่มีอายุต่ำกว่า แปดสิบ ปี
ควรใช้วิจารณญาณในการรับชิม
เปิดตู้เย็นกันเหมือนนัดกันนะคะ
มาทั้งซอยเลยค่ะข้างบ้านดิฉันนะคะ
ต้องบอกทุก สิบเอ็ดโมงเช้าวันอาทิตย์

ซุปตา งานเยอะทำทุกอย่าง
อาหารก็ขายไอ้นี่ก็ทำไอ้นั่นก็ทำขอ
เขาบอกเลยนะคะ เขาไม่รับงานแล้ว
ลา เอาอุ้ย ลาพี่ลา
สวัสดีครับแห ม อ้าว ไม่รู้
ไม่รู้กำลังจะบอกว่าไม่รับก็งานโกเยอะอะ
รับสิไม่รับงานจะให้แทะหมอนข้างกินอยู่ที่บ้านหรือไง

เดี๋ยวก่อนแล้วโก้ทานอะไรไม่ทานอะไร

ไอ้ที่หนูจะมีไหมที่ไม่ทาน

งด้วยและตู้เย็นเนี่ยมีอะไรที่บอกว่า ดิฉันจะ ขาดไม่ครับผม เนี่ย สมมติว่านี่ผล

จริงสิ ที่นี่มีเหรอไม่จริง

เออมีเหรอไม่จริงจะบ้าหรือเปล่าไม่จริงอะ
ว่าแล้วก็มากินด้วยกันดีกว่า

ได้รายการนี้ทำจะนอนก็ได้นะ
จริงไหมเนี่ย โอ้โหไม่บอก ว้ายไม่ต้องไม่ต้อง
เออค่ะ หั่นให้ อะ

ปลาป๋อง มาทำอะไรยำ
ปลากระป๋องเนี่ยก็ยำบ้างแต่ว่าส่วนมากจะเป็นไข่ที่ขาดไม่ได้
เอางี้ไปดูก่อนว่าเขาอวดไว้ว่า

ทีมงานจะไปถ่ายก็ไม่มีแบบไม่มีบอกบ้างเลย
อันนี้อาหารขนมมาจากครัวคุณต๋อย
เฮ้ยคุณเยอะมากนะ น้ำสลงส
อะไรเนี่ย อันนี้ไหว้พระแล้วก็มีฝั่งนี้ก็จะมีแบบว่า ของแช่แข็งอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว

อืม ได้อะไรอะ ฮะ นี่

คือคือมี

อะไรเนี่ยไก่ไก่พันปี ใช่ป่ะ?
ไก่หรือกระดูกหมู นี่ปลา
เหมือนปลานิลมะ ขอพูดกับ ปลานิลปลานิล
ตอนเย็นๆเนี่ยหนูจะแบบว่า ปลาพวกนี้เนี่ย
อันนี้น้ำพริกเหรอหรืออะไรวะ

อ่ามีมีมีเป็นไฮโซนิดนึง อืม

นี่อะไรวะน่ะปู ปูเหรอ อะไรอะ

แช่แข็งไว้ก่อนอ่า มีผลไม้ แล้วเวลานั้นเนี่ยอัน นี้
อันนี้กีวีสามชาติแล้ว
แล้วได้กินบ้างไหมเนี่ย กินกินกิน
แครอทนี่ดีเลยนะแครอทมีประโยชน์ นะข้าวโพดนี่มี ข้าวโพด
แสดงว่าหนูเอามานึ่งเองเหรอข้าวโพดถ้างั้น

ถ้าเป็นพวกแกงเนี่ยคุณฟาดมาจากกองที่คุณไปใช่ไหม

นี่วิธีการถนอมผักชีเห็นไหมนี่อยู่มาสองปีแล้วนะ

วิธีเก็บผักชีเก็บผัก

นี่น้ำพริกนะฮะ เออต้องมันไม่ไม่คิดว่าตัวเองตู้ตัวเองตู้บ้านตัวเอง
ของเรื่องเนี่ยหนูลืมนะฮะก็คืออ่า
ประเด็นคือ เราจะทำข้าวต้มตอนเช้า

ทั้งหม้อใช่แล้วก็ลืมไง

สองอาทิตย์ได้สามอาทิตย์ก็ยังเป็นอะ

ของเสียๆ เน่าๆ กินได้หมด กินได้ กินได้หมดของ เน่า เขาก็กินได้หมด

คือหนูว่าที่คุณแม่ใส่ลงไปคุณแม่บีบลงไป

แล้วพอมาละลายรวมกันหมดตอนนี้กินไม่ได้

นี่จะบอกให้นะคุณยานี
จะบ้าหรือไงจะทำต้มแกงต้มต้มอะไรของเธอ

ฉันงงหมดละ